ผู้ต้องหาก็ถูกจับได้นะเพราะว่าพ่อแม่เขาพาไปแจ้งความถูกจับได้ตำรวจก็ส่งฟ้องดำเนินคดี
ทีนี้ระหว่างตรงนี้เนี่ยผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ปรากฏว่ากลับไปข่มขืนน้องคนเดิมอีก

ไปดูนะฮะว่าที่โรงพักเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ครอบครัวของน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาเจอหน้าผู้ต้องหา
พี่ได้จ่ายตังค์ให้ตำรวจนะพี่บอกว่าพี่จ่ายตังค์ให้ตำรวจพี่จ่ายตังค์ไปเท่า

คุณพ่อของน้องผู้หญิงกับเนี่ยครอบครัวเขา

เข้าไปให้ได้นี่ฮะ
ตำรวจก็ต้องพยายามช่วยกันเอาไว้
พี่นักข่าวตอนแรกที่ว่าพี่ได้จ่ายตังค์ให้กับตำรวจหรือเปล่าเนี่ย

เขาไปอ้างกับครอบครัวของเด็กที่ไปกระทำกับเขา
บอกว่าเนี่ยจะฟ้องจะแจ้งความอะไรเขาไม่กลัวหรอก
เขาจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับตำรวจแล้วเนี่ย

สพบังพลีนะครับที่สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่มีคุณกันจอมพลังนะที่มากับครอบครัวของเด็กผู้เสียหาย
ที่ถูกผู้ชายคนเมื่อกี้ข่มขืน
น้องอายุเพิ่งสิบห้าปีนะครับ

วันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียหายเข้ามาขอพบ
เพื่อทราบความคืบหน้าทางคดี
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสนะฮะ

คือคดีนี้นะครับน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีถูกข่มขืน

ทางครอบครัวของน้องก็ไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนหน้านี้
ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำแจ้งข้อหาส่งฟ้องทางอายการ

มีการต้องสอบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ
ก็เลยต้องปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาออกมาก่อน

ออกไปข่มขืนเด็กคนเดิมซ้ำอีก

แล้วก็อ้างบอกจะไปฟ้องไปอะไรก็ไม่กลัวนะนี่

จ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับตำรวจ

ย่าของน้องผู้เสียหายนะครับบอกว่า
กลัวเรื่องความปลอดภัยของ ครอบครัว มาก ก็บอกว่าจะมาหายายที่บ้านถูกไหม
เพราะผู้ต้องหานี่ขู่ตลอด
ย่าบอกอยากจะให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
ช่วงที่สพบังพลีไปคุมตัวผู้ต้องหามารอบนี้ฮะ

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว

ผู้ต้องหาเนี่ยเคยส่งแชท

โถโถนี่พ่อตา

จัดโต๊ะจีนไว้ให้อะไรประมาณอย่างนี้

หน้าตาไม่สลดเลยคุณพ่อของน้องบอก

เขาก็โมโหเหมือนกันนะ

ตำรวจก็รับปากว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

มีอะไรกันอยู่ในห้องอะครับ คือน้องแบบเหมือนแบบเหมือนโดนเหมือนโดนยาผมไม่เข้าใจน่าจะโดนยา แล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้ที่ล่าสุดก็

แม่ให้มารับ น้องก็เชื่อไป

ผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่ได้ข่มขืนเด็กอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาอ้างว่า เขาไม่ได้ข่มขืนเด็กนะ โดย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยมาขายบริการให้กับเขาเองเขาบอกเขาซื้อบริการ
แล้วก็มีหลักฐานการแชทอะไรต่างนานาถามว่าอ้าวแล้วถูกจับไปแล้วแล้วรอบที่ออกมาเนี่ยไป
ไปทำเขาซ้ำอีกครั้งหนึ่งทำไมก็อ้างว่าเด็กหญิงผู้เสียหายโทรให้เขาไปหาไปรับเอง
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าไม่มีการจ่ายเงินให้กับตำรวจ
แค่พูดเล่นกับผู้เสียหายเนื่องจากรำคาญอะไรประมาณอย่างนี้
ผู้เสียหายนั่นแหละทางฝั่งผู้เสียหาย ชอบโทรมายืมเงินเขายืมสองร้อย สามร้อยอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างหมดเลยนะฮะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเด็กน้องเขาอายุสิบห้า หรือต่อให้อายุเกินกว่านี้คุณจะไปซื้อประเวณค้า ค่ะ

ภูมิกับการสพบังพลีนะครับบอกว่า

คดีแรกก็คือก่อเหตุครั้งแรก

ก็พรากผู้เยาว์นะอนาจารย์

เพราะว่าถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์
ข่มขู่เขาส่วนที่ออกมา

ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มอีกอีกหนึ่งกรรมหนึ่งวาระ

จ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับตำรวจ
ตรงนี้ตำรวจยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ